ถอดเขาก็ถอดจริงเหมือนกัน

ไปดูนิดนึงคุณก๊อฟอนุวัฒน์

เพราะไม่ว่าจะเล่นเรื่องไหนหนุ่มคนนี้ถอดเสื้อ

ฉันพลาดไปเรื่องนี้ โกชาละวัน
มันไม่ใช่ก็เขารับละครพีเรียสไงมันก็เลยต้องถอดเสื้อแบบนี้บ่อย
ขยันโชว์แบบนี้ภรรยาห่วงบ้างเปล่าไปฟังจากปากหนุ่มก๊อฟจ้า
ถอดเสื้อผมว่ามันก็มีเป็นพื้นฐานของพระเอกของทุกคนอยู่แล้วเชื่อสิ
แต่ว่าอย่างผมเองก็มันหนีไม่พ้น
ถ้าเป็นพีเรียสเราก็ต้องถอดเสื้อถูกต้องปะล่ะ
เราก็เต็มที่กับงานแหละครับจริงเราก็ไม่อยากถอดหรอก
ไกรทองน่าจะหวือหวาเพราะว่าเมียเยอะเมียเยอะ
เมียเยอะ เมียเยอะในเรื่องเมียเยอะไม่ได้กระทบเลย เมียเยอะเมียเยอะ
เขาเข้าใจครับเข้าใจตั้งแต่วันแรกที่เราคุยกันแล้วอะไรอย่างนี้
แต่ถ้ามันกระทบอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะมันเป็นอาชีพเรา
มีความสุขมาก มีความสุขมากเหมือนตอนยังไม่ได้แต่ง
ก็คือเขาไม่ได้มาเปลี่ยนแปลงอะไรเราขนาดนั้น
แต่ว่าเขามาเติมเต็ม มาบอกในสิ่งที่ขาดให้เรา
ผมว่า ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ ปฏิโทปฏิทาง ก็คือคุณภรรยาเขาไม่ได้ห่วงคุณผู้ชมค่ะหลังแต่งงานกันไปเนี่ยความหวาน
ดูปรานี่นางของคุณนุ๊กนั่นเองนะคะ
ให้เราเยอะมากนะคะ แล้วบอกว่า เจ็ด กันยาจะไปดูปราณี หนังของคุ้ ณนุกนั่นเองนะคะ แล้วก็ หลายคนก็บอกว่ารอดูข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ โอ ค่ะ

แซ่บหลายอีหลีนะคะแล้วก็แฟนคุณพี่พิม
คุณสมหวังหนูก็ส่งรูปหัวใจมาด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นหัวใจให้เราหรือว่าหัวใจให้นกกลับไป

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่คือความเข้มข้นของบันเทิงไทยรัฐ